ลูกโตเนื้อนุ่มฟู
เปลือกบางด้วยที่ราชบุรีค่ะ
และเป็นกระท้อนปลอดสารพิษด้วยนะคะ
นี่พี่ดูนะลูกโตสุดเนี่ยเกือบกิโลอะ

ต้องทุบไหมต้องทุบไหมเขาบอกกระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะนะคะ
พี่ชอบนี่ไหมกระท้อนทรงเครื่อง

พอทานได้อยู่นะแต่สาวเขาชอบมันจังเลย ชอบมาก

เห็นไหมเขาหั่นแบบนี้เปลือกบางมากนะ

เนื้อฟูเนี่ยพอหั่นแบบนี้แล้วนะคะ

ไม่เลยพี่ที่นี่อร่อยมาก
คือเป็นแบบลักษณะเฉพาะตัวของที่นี่เลยนะคะ
คือพูดแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ
แล้วนี่ตักควานกินแบบนี้นะ

แต่ถ้าเกิดว่าสาวหรือว่าใครชอบกระท้อนทรงเครื่อง
รสชาติของกระท้อนเนี่ยก็จะเปรี้ยวอมหวานนะคะ
ตัดกับรสชาติน้ำปลาหวานโอ้โหนี่นี่

กุ้งแห้งหอมแดงพริกป่นแซ่บเบอร์

อ่านสนุกอยู่คนเดียวอะข่าวนี้

ผู้ชายไม่ค่อยอินเท่าไหร่เนอะ ไม่เข้าใจฮะ
กระท้อนลูกโตแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ

คุณสัญชัยอาริวงศ์นะคะเขาปลูกไว้นี่เห็นไหม
ถั่วลิสงคั่วเองด้วยมาโรยแบบนี้

เดี๋ยวพี่ต้นซื้อให้อ่านข่าวไปก่อนเดี๋ยวพี่ต้นซื้อให้
เขาปลูกไว้บนเนื้อที่เจ็ดไร่ค่ะ
อยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะคะ

แล้วต้องห่อด้วยนะไม่งั้นแมลงมันจะกิน
แล้วเข้าไปช้อนชัยทำให้ลูกเน่า

คุณสัญชัยบอกว่าคือแต่ก่อนปลูกกระท้อนใช่
แต่ใช้สารเคมีมาตลอดเลยนะคะ
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือผลผลิตมันไม่ดีเท่าที่ควร
เพราะไอ้สารเคมีมันไปทำลายธาตุอาหารในดิน
คือมันค่อยผ่อนส่งไปการทำลายทำลายไปใช่ไหมคะ
ทีนี้ผลผลิตออกมามันไม่ดีเท่าที่ควร
แกก็เลยตัดสินใจไปอบรมวิธีการตรวจสอบ

ของโครงการหมอดินอาสาสถานีพัฒนาที่ดินของราชบุรี
วิธีการคือทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ
และมีโอกาสไปศึกษาดูงานพื้นที่ต่าง

ดินค่ะการปรับปรุงดินให้มีคุณภาพ
ที่เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดอันนี้สำคัญมาก

แล้วเป็นการลดต้นทุนการผลิตด้วยนะคะ
ก็เลยนำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาปรับใช้
เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกดินดีถ้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ดินดำแบบนี้นะคะมาปรับใช้
รู้ไหมคะหลังจากนั้นลดต้นทุนแล้ว

ผลผลิตต่อปีเท่าไหร่
ตัน เยอะมาก โอ้โหเหรอ เยอะมาก
ตันต่อปีหรือว่า สองหมื่น กิโลต่อปีนะคะ
แล้วนี่คุณภาพดีแบบนี้โอ้โหแม่ค้านะ
มาถึงสวนเลยค่ะมาแย่งกันนะคะ

ราคาก็ขายตั้งแต่สี่สิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยบาท
นี่ดูนะคะเขาชั่งกิโลขายแบบนี้

ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ
ที่ตลาดเกษตรจังหวัดราชบุรีนะคะ
หรือว่าสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอนะคะ

ชอบทานแบบเมื่อสักครู่ทรงเครื่อง
ทรงเครื่องอ๋อทรงเครื่องคือโรยท็อปปิ้งเอาไปเยอะ ใช่ค่ะ

แล้วก็ไปตัดกับ น้ำน้ำปลาหวาน

พี่ต้น ผมผมดูดูเขารู้สึกมีความสุข

โอ้โหนะฮะดูมีความสุขมาก